ท้ายปีก็มีเรื่องระทึกอีกเช่นกันนะคะ

ร้านอาหารดังที่หลายท่านก็รู้จักกันดี
ช็อกโกแลตวิวนะคะอยู่ย่านนวมิน
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสองคุณนัทพงศ์
ไฟมันลุกไหม้ มันไหม้กลางดึกแล้วก็ไหม้วันที่โอ้โหร้าน ไหม้วันไหนไม่ไหม้นะ วันจะ
ได้ตังค์อะ ใช่สต๊อกเขาก็ต้องเยอะนะ

คนก็จะมากินข้าวกันเยอะด้วยนะคะในคืนนี้นะคะ
แต่เนี่ยค่ะมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซะก่อน
อันนี้คืออาคารที่อยู่หน้าสระน้ำของร้านอาหารนะคะ
เพลิงมันลุกไหม้จนท่วมอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้สูงสองชั้น
ลุกจากข้างล่างลามขึ้นไปชั้นสอง
ดับเพลิงเนี่ยดับอยู่ประมาณยี่สิบนาที

ข้างล่างก็เหลือเพียงแค่เสากับกำแพงเท่านั้นเอง
คือตรงจุดนี้เขาใช้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าคอสเพลย์
สำหรับพนักงานเอาไว้ใส่ตามเทศกาลทีมงานต่าง

แล้วตอนเกิดเหตุก็ยังโชคดีไม่มีคนอยู่ข้างในนะครับ
ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
แล้วเมื่อเช้าสำนักงานเขตคณะยาวกับตำรวจสนบึงกลุ่ม
รวมถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ก็ไปตรวจสอบอาคารที่เพลิงไหม้นี่แหละค่ะ
ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแข็งแรงพอไหม
แล้วก็ที่มันไหม้มันมาจากอะไรนะคะ

หลังจากเข้าไปตรวจสอบก็บอกว่าโครงสร้างหลังคาเหล็กเสียหายเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นทางเขตก็สั่งระงับการใช้งาน
ส่วนอาคารอื่นโดยรอบไม่ส่งผลกระทบ
เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้บริการได้ตามปกตินะคะ
กองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่ามันน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ

ซึ่งผู้ดูแลทั่วไปของบริษัทช็อกโกแลตวิว
นายบุญช่วยล้ำนาคบอกว่า
จุดเกิดเหตุเนี่ยในห้องนั้นมีเครื่องทำกาแฟ
มีตู้เย็นมีแอร์สามตัว
เป็นจุดที่ลูกค้าไม่ได้ไม่ได้ใช้บริการนะคะ
ส่วนค่าเสียหายจากไฟไหม้ครั้งนี้ประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาท
แต่ว่าก็อยากให้ความมั่นใจกับลูกค้านะคะ
วันนี้คือถ้าจะไปไปทานหรือหรืออะไรเนี่ย

ก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับบริเวณส่วนอื่นที่เป็นร้านอาหาร
ก็แจ้งให้ทราบนะคะสำหรับแฟนช็อกโกแลตวิว
แต่ว่าเสียหายไปเยอะเหมือนกันนะคะ